ท่านประธานที่เคารพ และท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านครับ
ผมต้องขอขอบคุณที่ท่านสมาชิกเสนอชื่อผม
เพื่อมาทำหน้าที่เป็นประธานสภาในครั้งนี้
และ ถ้าผมได้รับความไว้วางใจจากท่านทั้งหลาย
ให้ทำหน้าที่เป็นประธานสภาในครั้งนี้
ผมขอยืนยันกับท่านทั้งหลายทุกท่านว่า
ในประการแรก ผมจะทำหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางทางการเมือง
และจะน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระราชทานให้กับสมาชิกรัฐสภาสมัยที่ ยี่สิบหก
เมื่อวานนี้มาเป็นแนวทาง
ในการปฏิบัติของพวกเราต่อไปครับ

ผมจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส
สุจริต ตามรัฐธรรมนูญ
กฎหมายและข้อบังคับ
ของสภาทุกประการครับ

ผมจะกำหนดแนวทาง
ร่วมกันกับผู้ที่จะมาทำหน้าที่
เป็นรองประธานสภาทั้งสองท่าน
ในการพิจารณาร่าง

ญัตติกระทู้ถาม

ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความ
สามารถและเพื่อประโยชน์ของประชาชน

กับการปฏิบัติงานของคณะกรรมธิการ

บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน

เพื่อดำเนินการนโยบายทางด้าน
ต่างประเทศของฝ่ายนิติบัญญัติ

ในงานของระบบรัฐสภา

และเพิ่มประสิทธิภาพของฝ่ายนิติบัญญัติ
และ ประการสุดท้าย
ผม จะทำหน้าที่

งานของสถาบันปกเกล้า
ให้มีประสิทธิภาพในการส่งเสริม

รวมทั้งจะสนับสนุนให้สถานีโทรทัศน์ของรัฐสภา
สถานีวิทยุของรัฐสภา
เป็นสถานีของประชาชน

พัฒนาประชาธิปไตยในทุกภาคส่วน

และยั่งยืนตลอดไปครับ